มาที่เรื่องงูกันบ้างดีกว่าง งงงงงงงงงูรีบมาเข้าฟันหนูมันงูได้อะไรเสียง เอ อ เพราะว่าอะไร งูมาหลายตัวเหลือเกิน คุณผู้ชมค่ะค่ะ เอ อ เออ ยังไงอะ เออทำไม งูสะดุดนิดนึง ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆมาเข้า บ้านแม่บัวผันทางโสคุณผู้ชมไปดูหน่อยละกันตอนนี้แม่ยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า เออนะว้ายคุณผู้ชมดูตัวดำมาเมื่อมอย่างนั้น เลย เมื่อวานนี้คุณแม่บัวผันได้โพสต์ภาพแขกไม่ได้รับเชิญคน นี้เ ข้ามาที่บ้านทำเอาเหล่าชาวเน็ตต่างเข้ามาโพสต์ถามถึงเลขที่บ้านกันยกใหญ่ ค่ะ อืมเออ เหลือยมาเลยอะ ค่ะ ค่ะ
ใจเย็นเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะบอกจ้ะ
โดยคุณแม่บัวผันค่ะเล่าเรื่องราวชวนขนลุกนี้ให้ฟังว่า
ตามความเชื่อชาวอีสานถ้ามีงูเลื้อยเข้ามาที่บ้านแบบนี้
เป็นการมาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ได้รับผลบุญนะ
คล้ายกับเขามาทวงคืนอ๋ออันนี้ความเชื่อ
อะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมเออเมื่อเช้านี้คุณแม่บัวผัน
ก็เลยถือเลิกงามยามดีนิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านเลยแล้วกัน
เพื่อทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับศาล
ให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้านเลขที่
ฟังอีกครั้งนะคะกลัวแบบว่าอยู่หลังบ้านแล้วฟังไม่ถนัด
บ้านเลขที่แม่บัวผันคือ สามแปดสามเก้าหนึ่ง คุณผู้ชม
แล้วก็มีการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ
และคุณแม่บัวผันก็ได้ส่งภาพสุดพิเศษ
ขันน้ำมนต์ในพิธีเมื่อเช้ามาด้วย
อันนี้ของจริงนะทำการสวดขอคำมากันจริง
ส่วนเทียนที่ลอยเหนือน้ำนั้นแล้วแต่คุณผู้ชม
เห็นเป็นจังใสกัน เออคุณผู้ชม อ๋ อ
คุณผู้ชมแต่ขวัญเห็นเป็นอะขวัญว่ามีเลขแปดกับเลข

อีฉันนะคะฝั่งนี้พอเห็นขันน้ำมนต์แล้วค่ะโอ้

คุณสองคนเห็นเลขเดียวกันนะ
เลขหนึ่งงูบ้านหลังแรกไปต่ออีกบ้านหลังหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าระหว่างทางขับรถกลับบ้านเบรกดังเอี๊ยดเลย
เพราะว่าสิ่งนี้มันขวางทางอยู่คุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยรีบลงจากรถไปถ่ายคลิปพร้อมกับบอกว่าท่านมาให้โชคอย่างแน่นอน
สักพักหนึ่งงูก็เลื้อยลงข้างทางไปนี่
คือเจอระหว่างทางกลับบ้านคุณผู้ชมนะ
เน็กตะโกนบอกว่าขอให้โชคดีน้ำเด้อ

แล้วพอเจ้าตัวโพสต์คลิปนี้ลงไปชาวเน็ตถามทันที
เลขทะเบียนรถเน็กเลขอะไรพูดมาสิ
บันเทิงไทยรัฐก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านไปถามมาเรียบร้อยแล้ว

ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เสียงคุณเชอรี่คุ้นๆนะเหมือนตอนวันที่หนึ่งที่วันที่สิบหก
ประมาณนี้แหละเพราะว่างวดนี้จะเป็นของเรา
ใช นี่ไง่ แต่ใดๆคือเขาไม่ฆ่าสัตว์นะ
หยุดให้แบบว่ามันเลื้อยผ่านไปก่อนก็แล้วกัน
คุณผู้ชมค่ะเรายังอยู่กันที่แก๊งงององูค่ะ
ล่าสุดงูเข้าออฟฟิศของดีเจภูมิ
แล้วน้องงูก็ใจสู้เหลือเกิน

เลื้อยเร็วมากโอ้โหเดี๋ยวนะทั้งออฟฟิศกรี๊ดสนั่นนะกระโดดขึ้นโซฟาเลยอะ
ยิ่งกว่าหนีหนูก็หนีหนีงูนี่แหละค่ะ ค่ะ
งูเขียวพระอินทร์คุณผู้ชมค่ะไม่มีพิษ
แต่ถ้ากัดคนมันก็ไม่เป็นไรนะแต่มันจะเจ็บนิดนึง
สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้

ไม่ให้กัดดีกว่า ไม่มีพิษแบบถึงชีวิต
ใช่ แต่อาจจะแบบบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ไม่กัดดีกว่างูไม่อยากโดนงูกัด ไปใกล้เลย
สอง แปด เท่านั้นเลยจ้ะสั้น

เลขเดียวกับทะเบียนรถพี่พลอย

สงสัยเขาตามให้พี่พลอยกลับมาทำงานเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ธรรมดาจริงแต่ละบ้านแต่ละคนนะคุณผู้ชมนะ